ก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็ญาติญาติของพลทหารเข้มด้วยนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พลทหารเข้มหรือว่าพลทหารคชาพัชะ
ถูกรุ่นพี่สามคนซ้อมจนกระทั่งอาการสาหัสรักษาตัวที่โรงพยาบาล
รวมแล้วก็กว่ายี่สิบวันจนกระทั่งตีห้าของวันนี้
พลทหารเข้มหรือว่าพลฐานคชาพัชะเสียชีวิตแล้วนะคะ
แต่เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นคุณพ่อของพลฐานเข้มบอกว่า
ตอนนี้อโหสิกรรมให้กับทุกคนที่ ทำลูกของเขาเสียชีวิต
ไม่อยากให้เป็นเรื่องที่ติดใจอยากให้ลูกไปแบบสบาย

คุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
วันนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ของพลทหารเข้มก็คือนายคมฉันพชะ
และนางรุ่งรุดีศรีหวงศ์
ก็นำศพของลูกชายออกจากโรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลบบุรีค่ะ
เพื่อส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

พลทหารเข้มสิ้นลมหายใจไปตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันนี้
คือสักประมาณตีห้าสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งข่าวสารให้กับหลายคนได้ทราบ
โดยพ่อแม่ของพลฐานเข้มเนี่ยนะคือแน่นอนล่ะค่ะ
ว่าอาการโศกเศร้าคุณผู้ชมเป็นภาพนี้นะ
เป็นภาพจับมืออำลาอาลัยครั้งสุดท้ายพลทหารเข้ม
แล้วก็มีการบอกกล่าวว่าพลฐานเข้มจากไปแล้วนะ

ภรรยานี่เขียนว่าอ้วนไปดีนะ
เขารู้ว่าอ้วนอ้วนนี่หมายถึงพลทหารเข้มเนี่ยนะคะ
เป็นการเรียกแทนเขาบอกว่าสู้มามากพอแล้ว

บอกว่าก่อนหน้านี้สักประมาณคืนหนึ่งก็ได้ฝันนะ
ฝันว่าพลทหารเข้มก็มาเล่นมาหยอกล้อกับตัวเองแบบปกตินี่แหละค่ะ
พอสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงผู้ชายแก่

ว่าพลฐานเข้มก็คือสุดท้ายก็ต้องเสียชีวิต
แต่ถึงแม้ว่าจะทำใจไว้ล่วงหน้าแล้วแต่ก็ทำใจไม่ได้ค่ะ
ต้องสูญเสียคนที่ตัวเองรักไปแบบนี้เนี่ยนะคะ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ของพลฐานเข้มก็มารับศพของพลทหารเข้ม

ส่วนญาติบางส่วนก็เดินทางไปเตรียมงานศพที่จังหวัดบุรีรำ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพลทหารเข้ม
คุณพ่อของพลฐานเข้มเล่าถึงนาทีก่อนที่ลูกชายจะจากไปบอกว่า
เมื่อคืนนี้สักประมาณตีห้าแพทย์เนี่ยก็คือคุณหมอเนี่ย
เรียกญาติญาติเข้าไปดูใจพลฐานเข้มเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะคุณหมอบอกว่าตอนนี้อาการสุดหนัก
สัญญาณชีพจรก็เต้นช้าลง
คุณพ่อคุณแม่เข้าไปสั่งลากับลูกชาย
บอกข้างหูพลทหารเข้มนะคะบอกว่า

เพราะรู้ว่าลูกสู้มาอย่างเต็มที่แล้ว
ส่วนคุณหมอเองที่ทำหน้าที่รักษาก็สู้อย่างเต็มที่
ยื้อเวลายื้อชีวิตไว้อย่างดีที่สุดแล้วเช่นเดียวกัน
คุณพ่อของพลทหารเข้มบอกด้วยนะคะ

แม้จะทำใจยอมรับมาสักพักหนึ่งแล้ว

แต่เมื่อถึงวันจากลา

แต่ก็ไม่ติดใจใดกับใครอีกนะคะ
คุณพ่อบอกว่าอโหสิกรรมกับรุ่นพี่พลทหารทั้งสามคน

อยากให้วิญญาณของลูกไปแบบสุขสงบ
หากเป็นไปได้ก็อยากให้พลทหารทั้งสามคน
มาขอขมาต่อหน้าศพลูกชาย
เพราะว่าจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันอีก
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตก็
เรื่องนี้ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียด
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนนะคะ
ว่าก็ต้องมีการดำเนินการควบคู่กันไป

คุณพ่อบอกว่าเชื่อมั่นว่าลูกชาย

แล้วก็รู้สึกพอใจกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่ก็ก่อนหน้านี้คอยรายงานความคืบหน้าของคดี
ให้ทราบอย่างเสมอแล้วก็ให้ทราบเป็นระยะ
ก็คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารซึ่งเป็นต้นสังกัด
ของพลทหารเข้มก็คือทหารราบที่ลบบุรี
ก็แสดงความรับผิดชอบอย่างเต็มที่

หลังจากที่พรุ่งนี้มีการผ่าชนะสูตรเสร็จสิ้นแล้ว
ก็จะเคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดหนองบัวลีอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำค่ะ

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพลฐานเข้มอีกครั้งหนึ่งนะ